ร้อยเอ็ดค่ะอันนี้เป็นเหตุสะเทือนขวัญเลย
เพราะว่ามีหนุ่มเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งรายหนึ่งคือถูกของแข็ง
ทุบเข้าที่ใบหน้าแล้วบาดแผลชะกันเสียชีวิตกลางทุ่งนาเลยนะคะ
ทางตำรวจค่ะได้รับแจ้งเหตุก็ต้องเข้าไปตรวจสอบนะคะ
ช่วงประมาณหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้
ร้อยตำรวจเอกวิรพัฒน์ทองบุษกุลรองสารวัตร สอบสวนสภเชียงขวัญ อันนี้คือเต็นท์ของ
ได้รับแจ้งว่ามีเหตุทำร้ายร่างกายแล้วก็เจอผู้เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุ
ทางลงทุ่งนาหมู่สิบบ้านหนองเจริญริมถนนบ้านหนองแก่งวังยาว
ตำบลพระพลาอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ก็เลยรุกไปตรวจสอบพร้อมด้วยอาสาสมัครกู้ภัยอโศกเชียงขวัญแพทย์เวรโรงพยาบาลเชียงขวัญด้วย
ไปถึงที่เกิดเหตุเป็นทางเดินลงไปทุ่งนาค่ะใกล้ร่มไผ่ริมทุ่งนา
พบศพในพลไม่ทราบนามสกุลอายุเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
สภาพศพคือถูกทุบด้วยของแข็งที่ปากและใต้คลางเป็นแผลชะกันยาวประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตร
ลึกประมาณสามถึงสี่เซนติเมตร ฟันหน้าบนและล่างคือหักเลยนะคะ
หงายเสียชีวิตอยู่ข้างเต็นท์นอนใกล้ใกล้กันมีจอบด้ามเหล็กอยู่ในกอไผ่และท่อนไม้
ซึ่งเอาไว้ทำหลักคอกเป็ดไล่ทุ่งยาวประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร
แล้วพบร่องรอยการทำอาหารมีขวดเหล้าขาวอยู่ใกล้ๆด้วย
ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ แพทย์เวรเนี่ยมาถึงก็มาชันสูตรพลิกศพเบื้องต้น
พบว่าบาดแผลเกิดจากถูกทุบด้วยของแข็งทำให้ใบหน้ายุบ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงจึงนำร่างผู้เสียชีวิตไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
เพื่อผ่าชนะสูตรหาสาเหตุการตาย แล้วก็จะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
จากการสอบถามนางวันเพ็ญอ่อนเทศอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นเจ้าของเป็ดไล่ทุ่งค่ะเล่าบอกว่า
เมื่อวานสามีของเธอเนี่ยได้รับคนงานใหม่มาเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งในจุดเกิดเหตุชื่อนายชินกรไม่ทราบนามสกุล
ซึ่งตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วนะ โดยก็สอบถามข้อมูลทราบเพียงว่า
เดินทางมาจากอำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่นเคยทำงานก่อสร้างได้สามเดือนและไม่ได้รับเงินเดือน
ก็เลยเดินมาเรื่อยสามีเห็นอย่างนั้นก็เห็นใจก็เลยรับเข้าทำงานนะคะ
เดี๋ยวต้องสืบสวนกันต่อนะคะว่าใช่ผู้ต้องสงสัยผู้ก่อเหตุจริงหรือเปล่า อืม
ที่เกิดเหตุเนี่ยมีแกนอนอยู่กับใครบ้าง อยู่กับคนงานคนหนึ่ง
หนูได้มาเมื่อวานรับมาเมื่อวานเพราะว่าแกเดินมาถามบอก
หนูเลี้ยงเป็ดอยู่ข้างทางเส้นร่องคำก็เลยถามว่าเอ้าลุงไปไหน
ทำไมเดินมาเขาก็เลยบอกว่าผมไปทำงานก่อสร้างไม่ได้เงินสามเดือน
เลยเดินมาจากคุมแพรก็ไม่ทราบว่าแกจะไปไหน สอบถามดูแล้วลุงไปกินข้าวยังไง
เขาบอกว่าขอข้าววัดกิน ถามรายละเอียดดูแล้วสอบถามดูว่า
แกตอบได้คือคือสติคงจะดีเนอะเราก็เลยถามว่างั้นลุงเลี้ยงเป็ดไหม
ข้าวมีกินฟรี แล้วหลังจากเกิดเหตุนี้เขาหายไปเลยใช่ไหม หายไปเลยค่ะ